สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับมาไกลจากจังหวัดอุบลราชธานี
วันนี้เป็นเรื่องราวความทุกข์ของแม่คนหนึ่ง ที่ร่างกายถูกสารพัดโรคร้ายกัดกิน
แต่ก็ยังไม่ทุกข์ใจเท่ากับความรู้สึกผิดที่สุขภาพอันย่ำแย่ของตนนั้นเป็นเหตุให้ครอบครัวของลูกชายต้องล่มสลาย
เราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
มีโรคภัยตั้งแต่ปีพศ
ค คือตอนนั้นปวดคอมาก ก็ก็เลยไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นไทรอยด์
ติดเชื้อ จะต้องทำการผ่าตัด เอาก้อนไทรอยด์ออก
ก็ทำให้เราไม่มีเสียงเลย พูดไม่ออกเลยประมาณหนึ่งปี
ต่อมาปีห้าเจ็ดก็มีอาการตกเลือด คือแบบชนิดที่ไหลไม่ยอมหยุด
แล้วหมอก็บอกว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก
เพราะตอนนั้นหมอกลัวจะติดเชื้อมะเร็ง
ด้วยหมอตัดออกหมดทั้งไส้ติ่ง แล้วก็มดลูก
พอต่อมาปีห้าเก้า เป็นฝีในสมอง ก็มีอาการปวดหัว
ถึงขั้นหัวจะเกือบจะระเบิด

ตอนที่แม่ปวดหัวบ้างผมทำงานอยู่ในหมู่บ้าน
พ่อโทรไปว่าแม่ปวดหัวมากผมก็เลยรีบมาครับ
เห็นแม่นอน ทุรนทุราย ร้องปวดหัวครับ
ผมรู้สึก สงสารแม่ครับ

ช็อก หมดสติ
ปัจจุบันนี้เริ่มมีก้อน

แล้วก็มีอาการเหนื่อย บ่อย
แล้วก็หายใจไม่เข้าออกเป็นบางครั้ง
พูดก็ลำบาก
พูดมากเสียงเราจะหายไปเลย ปัจจุบันตอนนี้อยู่กัน สี่คน มี สามีแล้วก็ดิฉันแล้วก็มีลูกของบ๊อบ
แล้วก็มีบ๊อบ คือ ถ้าบ๊อบไปทำงาน ฉันก็จะเป็นคนดูแลครอบครัว ไม่อยากให้ลูก
ต้อง หยุดงาน ภาระก็คืออยู่ที่ลูกคนเดียวต้องดูแลครอบครัว หาเลี้ยงครอบครัว
ก็ต้องรอ ให้ลูกเก็บเงินได้สักก้อน แล้วถึงค่อยจะไปหาถึงจะไปหาหมอ
ส่วนแฟนก็พิการเป็นอัมพาต
ทำงานอะไรไม่ได้เลย นอกจากสานกระติบข้าวขาย
รายได้จากการขายกระติบข้าว มันเป็นรายได้ที่ไม่แน่นอน
เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ
แต่เขาก็ไม่เคยจะคิดทิ้งผมไป
ตลอด ยี่สิบสี่ ปี ก็มีแต่แฟนกับ
ลูก ลูกชายชื่อบ๊อบ
เป็นคนคอยดูแลทุกอย่าง
ตอนที่แม่ไปทำงานผมอยู่บ้าน
ผมก็อยู่อยู่ดูแลช่วยช่วยพ่อครับ

เพราะคุณป้าจันทีเลี้ยงหนูมาตั้งแต่ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วค่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่หนูไปทำงาน ก็เอาหนูไว้กับคุณป้าค่ะ
เขารักลุงกับป้า เหมือนพ่อกับแม่ของเขา
เวลาตัวที่ที่ฉันไม่สบาย หรือใครในครอบครัวที่ไม่สบาย
ถ้าเรียกเขาเขาจะวิ่งมาก่อนเพื่อนเลย
ตัวดิฉันเองจะต้องไป ขึ้นกอไผ่
ตัดไม้ไผ่เอง ตัดต้นตาลเอง
เป็นอุปกรณ์ที่จะต้องเอามาใช้ทำกระติบข้าว
ต้องไปเอาไม้ไผ่ เราก็ต้องขึ้นไปที่กอไผ่
พอตัดไม้ไผ่มาก็ มันก็ต้องมีส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือตีนกระติบข้าว เราก็ต้องไปขึ้นต้นตาลเอง
เพราะว่า บ๊อบตอนนี้ไม่อยู่ต้องไปทำงานที่กรุง
ตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ

ไปทำงานที่กรุงเทพไม่ค่อยสบายใจเป็นห่วงพ่อของแม่เป็นห่วงลูกครับ
ตอนนี้ผมมีแฟน
แต่งงานกับแฟนอยู่กินกันประมาณสามปีครับ

เพราะสาเหตุที่เลิกกับแฟนเพราะแม่ป่วย

เขาก็เลยไม่อยากลำบากอยู่ด้วยครับ

ผมก็ตอบว่าอยู่กับแม่ครับ
ส่วนตัวเรานั้นคิดว่าเป็นภาระ
เป็นภาระให้ลูกมาโดยตลอด

เพราะลูกต้องทำงานไม่เคยหยุด
แล้วจนกระทั่งบ๊อบแต่งงานแล้ว

ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเรา
ความใฝ่ฝันถ้ามีเงินสักก้อน อันดับแรก ก็อยากจะไปรักษาตัวเองก่อน
พอเหลือจากนั้นก็อยากเอาไปใช้หนี้ในบางส่วน
ตอนนี้มีหนี้อยู่ แสนกว่าบาท ถึงแม้จะ มีอุปสรรคคือเรามีก้อนขึ้นที่ลำคอ
คือทำอะไรเราก็เหนื่อยง่าย แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องไปทำ เพื่อ หารายได้
ช่วยครอบครัวแล้วก็ช่วยลูกอีกทาง

เดียวกันเธอก็เป็นทั้งเสาหลักของบ้าน
เสาหลักต้นนี้ไม่สามารถที่จะล้มได้ไม่สามารถที่จะเอ็นได้
ต้องอยู่ค้ำบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับ
จันทีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับสวัสดีครับพี่

ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงของพิธีนี่นะครับก็คือ
อาการที่เริ่มบวมตรงคอ กลัวจะเป็นมะเร็งค่ะเพราะว่ามันเป็นก้อนที่คอ ตรงไหนอะขอ
โทษที อ๋อที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ค่ะ อันนี้เป็นมานานหรือยัง สองปีค่ะ

สองก็คือไม่มีเงินที่จะไปรักษาด้วย

กลัวจะเป็นโรคร้ายแล้ว ถ้าเราเป็นอะไรไป

เข้าใจว่าต้องใช้เงินทองที่รักษา

ตอนนี้พิธีทำอาชีพอะไรอยู่
ซึ่งเป็นอาสาไม่มีเงินเดือน

เด็กยากไร้ในชุมชน

ทำด้วยใจว่างั้น
เด็กยากไร้ในชุมชนนะฮะแล้วเรารายได้มาจากที่ไหนอะพิธี
รายได้ก็มาจากบ๊อบทำงาน
แล้วก็ พี่รถสามีสารกระติบข้าว
พิธีจ๋ามีอีกหนึ่งเรื่องที่
ยังติดในใจของผู้เป็นแม่คนนี้อยู่เสมอนะครับคุณผู้ชม
ที่เป็นปมแล้วก็คิดเมื่อไหร่แล้วเขาก็น้ำตาไหลทุกครั้ง

เป็นต้นเหตุทำให้สามีและภรรยาเขาต้องเลิกกัน
คือคิดอยู่เสมอว่า
เราคือต้นเหตุทำให้
ภรรยาของลูกหนีไป
เพราะตอนนั้นเราป่วยบ่อย

คือบ๊อบทำงานมาได้ก็ต้องเอามารักษาแม่

แล้วเงินก็ไม่พอใช้

ครอบครัวไม่สมบูรณ์

หนูคิดอย่างที่แม่เขาคิดไหมลูก

บ๊อบไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหม

เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็นครับ

ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้หมดเลยนะ

ไม่เคยรังเกียจผู้ชายคนนี้เลย

เพราะว่าที่บ้านนี้ไม่มีเงินที่จะซื้อแพมเพิร์ต
พอลดก็เลยต้องใช้ผ้าขนหนู

ซักผ้า อาบน้ำให้พ่อครับ
หนูไม่ได้นึกรังเกียจเลยแม้แต่น้อย

รู้สึกดีใจที่ได้ดูแลท่านครับ

ผมพอผมเป็นคนพิการ

เราจะสามารถต่อสู้ไปได้นะ ครับ เขาก็
นานไหมครับ ทำอยู่ประมาณสามวันถึงจะเสร็จ
ครับไปได้ก็ประมาณสองวัน ครับ สองวัน
ใบหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ ใบหนึ่งเป็นเงินประมาณห้าสิบบาทครับ ใบใหญ่
ประมาณสามสี่ใบครับ เพราะเราจะนอนทำอย่างเดียว

เขานั่งทำไม่ได้เลยต้องนอน
จะทำอะไรเขานอนทำทุกอย่าง
ร่างกายเราไม่เหมือนกับคนปกติแล้วในตอนนี้
แต่เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ไปวันหนึ่ง
สิ่งใดที่เราจะช่วยเหลือครอบครัวได้เราก็ทำ

วันนี้พี่มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้เชิญเลยครับ
รักมากเหมือนกับแม่อีกคนหนึ่งเลยครับ
เพราะว่าเขาไม่คิดจะทิ้งผมไปเลย
ผมรักที่สุดครับ
บ๊อบ ผู้หญิงคนนี้ดีที่สุดในโลกสำหรับหนูใช่ไหมลูก

๊บมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้บ้างครับ

ไม่ไหวนะ
ก็รักลูกนะ

พูดถึงน้องแอ๋มสักนิดนึงลูก

เป็นหลานของคุณลุงรถค่ะ

ตอนนี้หนูช่วยดูแลอะไรกับสองท่านนี้บ้าง
เวลาที่ป้าไม่อยู่หนูก็จะหาอาหารให้ลุงกินหา

ช่วยเลี้ยงน้องด้วยค่ะ

หนูมีอะไรอยากจะบอกกับป้ากับลุงบ้างลูก
หนูก็จะดูแลป้ากับลุงจนหนูจะดูแลลุงได้ค่ะ
จะให้ดูสุดชีวิตของหนูเลยค่ะ

มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับในวันนี้นะ

ถ้าได้เงินสักก้อนอยากเอาไป รักษาตัวเองก่อน
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตอยู่

เพราะว่าลูกก็ต้องพึ่งพาเรา
เพราะเราเป็นเสาหลักของครอบครัว
เราต้องดูแลหลานดูแลสามี

แล้วก็ขอให้พิธีมีสุขภาพที่แข็งแรง

นี่ก็คือการรักเป็นเราไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัว
แต่เราต้องรักตัวเราให้เป็นก่อน
เมื่อตัวเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว
เราจึงจะสามารถพยุงคนรอบข้างเราได้
สู้กันต่อนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะ
คุณผู้ชมครับความทุกข์กายทุกข์ใจนั้น
สิ้นหวัง แต่เหมือนครอบครัวของพิธีในวันนี้นะครับ
เขามีพลังรักที่จะสามารถฉุดมือของพวกเขาเนี่ย

ให้เขาได้สามารถเดินและก้าวต่อไป
ได้อย่างมีความหวังและมีความฝันของเขานะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้า

พี่พีบอกว่าเรานอนอยู่แต่บ้าน
เราฟังวิทยุอยู่บ่อยฟังบ่อยเหรอครับ

ส่วนใหญ่ฟังอะไรในวิทยุฟังข่าวไหม?

เพลงฟังหมอลำข่าวทั่วไปครับ
นอนฟังอยู่เราเผลอเต้นบ้างไหม?
มันก็เต้นได้แต่ใจครับแต่ว่าร่างกายมันไม่ไปครับ